ไปต่อที่เรื่องของหนุ่มใต้คนหนึ่งอยู่ที่ทุ่งสงศุราธานี
บอกว่ามีตำรวจไปตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์
ไปตรวจปัสสาวะที่บริเวณหน้าบ้านเขา

หนุ่มคนนี้เขาเลยเอามือถือขึ้นไปถ่าย

คุยกันนะพักหลัง เอาเริ่มมีการถูกเนื้อต้องตัว เออ ทำพรื้อะไรทำอะไรทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมตำรวจ ทำแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหตุการณ์ตอนท้ายคลิปเนี่ยมันเป็นความชุลมุนที่เกิดขึ้นเพราะว่าตำรวจนายหนึ่งบุกเข้าไปแย่งมือถือจากหนุ่มคนนี้ แล้วบอก เออบอกเออเนี่ยเริ่มเข้ามายื้อแย่งยื้อยุดกันแล้วอะ เออ ใช่
ว่าจะดำเนินคดี นะฮะทีมข่าวก็สอบถามไปยังหนุ่มใต้คนนี้ผู้โพสต์คลิปเขาบอกว่า มักโดนตำ
จุดนี้เรียกตรวจเป็นประจำแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าทำเกินไป
ตอนแรกเนี่ยแค่จะถ่ายเก็บไว้ดูเล่นแต่พอหันมาก็เห็นแหมตำรวจหัวร้อนขึ้นมา
บุกเข้ามาในบ้านแย่งมือถือจากเขาไป
หลังจากยื้อยุดกันอยู่พักหนึ่งผู้โพสต์เองก็ไม่ยอมให้นะ
ตำรวจก็ถอยไปแล้วก็เก็บด่านแล้วกลับโรงพักไปเลย
พอสอบถามเรื่องนี้ไปยังโรงพักทุ่งสงศ์ได้คำตอบว่า
ผู้กำกับของโรงพักเนี่ยกำลังให้ตำรวจที่ปรากฏในคลิปเนี่ยทำรายงานชี้แจง
หากพบว่าตำรวจทำผิดก็จะสั่งลงโทษต่อไป
ด่านลอยหรือเปล่าหรือยังไงหรือไปทำอะไรยังไงเข้าก็ตรวจสอบหน่อยแล้วกันนะ